คนนี้เป็นติ๊กชีโร่และเป็นฮีโร่ด้วยค่ะ

เพื่อไปช่วยน้ำท่วมที่อุบลราชธานีนั่นเองค่ะ
ติ๊กชีโร่พร้อมด้วยน้องก้าวเกริกพล
หรือว่าน้องก้าวเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวนั่นเอง
ร่วมกับทีมงานปั่นเดี่ยวเยียวยาซับน้ำตาน้ำท่วมอีสานค่ะ
ปั่นจากกรุงเทพตั้งแต่วันที่เจ็ดแล้วค่ะ
ก็เส้นชัยจะไปที่อุบลราชธานีนั่นเองนะครับ
เพื่อไปรับบริจาคเงินช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยนะคะ
ปั่นจักรยานไปถึงบุรีรำนะคะ
ก็มีการทำกิจกรรมรับบริจาคพี่น้องชาวบุรีรำเนี่ยก็ต้อนรับกันยกใหญ่เลยนะคะ
แล้วก็ร่วมบริจาคเป็นจำนวนมากค่ะพี่ติ๊กบอกว่าดีใจมากนะคะ
ที่ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
ที่ไม่เคยทอดทิ้งกันในยามยากลำบากเลยค่ะ
ทำดีแล้วก็ทำดีต่อไปนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ